เวลาขับรถคุณอยากจะแซงอยากจะเปลี่ยนเลน
แล้วรถคันที่อยู่เลนที่คุณจะไปเนี่ย

คันนี้ค่ะยอมไม่ได้อะจะออกอะ

ควักปืนยิงเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูเนี่ยค่ะเห็นไหม โอ้โห เออ เออคือ คนในรถมิตซูบิชิเลนซ้ายเนี่ยเขา
เปิดกระจกชะโงกออกไปแล้วก็ที่เห็นคนชะโงกออกมาเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม

มีปืนนั่นคือชะโงกตัวออกมายิงใส่รถกระบะที่อยู่อีกเลนนึงเนี่ย

แล้วคุณเห็นไหมว่ารถก็สัญจรไปมา
นี่เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนเบนจมราชูทิศ
ถนนสบารังในอำเภอเมืองปัตตานีนะ
กระสุนทะลุรถเลยเข้าไปโดนแขนของนางสาวนูริดาจารงจนบาดเจ็บค่ะ
หลังก่อเหตุเสร็จคนขับก็เร่งเครื่องหลบหนีไปเลย
สอบสวนนายอริสมานสามเมาะคนขับรถคันที่ถูกยิงเนี่ยเขาบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเขากำลังจะขับรถเข้าด่านจุดตรวจ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือรถมันต่อแถวยาวมากอะค่ะ
ในขณะที่รถคู่กรณีขับมาเลนซ้ายก็พยายามที่จะตัดหน้าเขา
เพื่อจะเข้าด่านก็นิสัยไม่ดีอะก็จะปาดเขาอะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่ารถเขาต่อคิวเป็นแถวยาวอยู่
ก็เลยเขาก็เลยไม่เหมือนกับก็เลื่อนรถเข้าไปให้ติดคันหน้ากัน
ไม่ให้คันนี้แทรกเข้ามา ก็เลยไม่พอใจ
คู่กรณีเลยขับไปข้างหน้าพอผ่านเข้าด่านไปเสร็จปุ๊บ
คู่กรณีก็พยายามจะเบียดรถของนายอริสมานตลอดทางเลยนะคะ
คือตั้งใจจะบอกให้รู้ว่าไม่พอใจนะและอยากจะหาเรื่อง
พอถึงที่เกิดเหตุค่ะนายอริสมาเขาก็ขับรถแซงหน้ารถคู่กรณี
กลายเป็นว่ารถคู่กรณีก็เร่งความเร็วมาตีคู่กัน
แล้วคนที่นั่งข้างคนขับของรถคู่กรณีเนี่ย
เปิดกระจกเลยแล้วก็ยื่นตัวออกมาครึ่งตัวอย่างที่เราเห็นนะคะ

กระสุนมันก็เลยกระเด็นไปโดนนางสาวนูรีดาที่นั่งอยู่ที่แคปด้านซ้าย
โดนแขนบาดเจ็บจากนั้นคนร้ายก็เร่งเครื่องหลบหนีไป
อริสมานบอกว่าไม่คิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็คงไม่กล้าขับตามเหมือนกัน
ในรถมีคนมาตั้งสิบคนแถมมีเด็กด้วย
คู่กรณีก็เป็นใครไม่รู้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
ตัวเขาเองก็ไม่ใช่คนพื้นที่ปัตตานี
ตำรวจบอกว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
ว่าคนร้ายในรถคันเกาะเหตุน่าจะมีประมาณสักสองสามคน
ตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าตัวหาคนร้ายมาอยู่นะคะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะพอจะแซงแซงไม่ได้ก็เอาปืนยิง
คือทุกคนพกปืนติดตัวกันเหมือนพกกระเป๋าสตางค์เหรอคะ

อยู่ในรถอยู่ในกระเป๋าถือเหน็บเอวเหน็บกระเป๋าหลัง
ไปไหนมาไหนคือคุณพกปืนกันตลอดแบบนั้นเลยจริงเหรอคะ
หัวร้อนขึ้นทุกวันอากาศก็ร้อนอยู่แล้วนะครับ